แว่วมีคนสั่งสั่งให้ไปทุบทำลายข้าวของของชาวบ้าน
ไปทุบกระจกรถบ้างอะไรบ้างเดินคุ้มครั่งในหมู่บ้าน
สุดท้ายสภาพเป็นแบบนี้เลยครับ
ดูจากสายตาดูจากท่าทางน่าจะเดาไม่ยากนะว่าเป็นอะไรมาถึงได้หลอนคุ้มครั่งแบบนี้
ตาเหลืองมาเชียเสพยาครับหลอนยาครับ
ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบปีชื่อว่าในก๊อฟชื่อเดียวกันซะด้วย
นะฮะตำรวจเขารับแจ้งจากชาวบ้าน

นายคนนี้ไปเอาครีมตัดเหล็กมาทุบหน้าปัดกระจกรถจักรยานยนต์พังหมดเลยจอดอยู่บ้าน
แถวตำบลหมากแข้งเทศบาลอุดรธานีนะฮะเสียหายกันไปแล้วก็ไปพยายามไปทุบกระจกรถยนต์
รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ริมถนนของชาวบ้านก็พังเสียหายนะฮะ
ของชาวบ้านมีค้อนต่างแล้วก็ดัดแปลงไอ้ตรงด้ามเนี่ยแบบแหลมเป็นของแบบมีคมด้วย
เขาอ้างแบบนี้ตอนที่เกิดเรื่องนะกำลังจะไปเก็บของเก่า
ระหว่างเก็บของเก่าอยู่มีคนสั่งในหู
สั่งให้เอาครีมตัดเหล็กเนี่ยไปทุบหน้าปัดรถจักรยานยนต์ชาวบ้านซะ
แล้วใครสั่งอะคะ เอาไม่รู้เหมือนกัน
ตำรวจก็ถามยังไงไปโดนตัวไหนมาไปเสพอะไรมาหรือเปล่า
พูดไปพูดมาก็ยอมรับว่าเสพยามาครับ
เก็บของเก่าไปเอาเงินที่ได้ไปซื้อยาบ้ามาเสพ
เงินหมดก็มาเก็บของเก่าก็วนเวียนอยู่แบบนี้
เรื่องต้นตำรวจก็เอาเขาไปตรวจสอบ
หาสารเสพติดแล้วก็ติดต่อยาดมา
แล้วก็พาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นผู้เสียหายก็ไปแจ้งความกับตำรวจ

แล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ที่ก่อเหตุ